ไปทานนี่กันดีกว่าก๋วยเตี๋ยวเนื้อรสเด็ดนะครับ
เขาบอกว่าขายมานานกว่าสี่สิบปี

ป้ายเขียนเอาไว้เลยว่าไม่ได้ใส่กัญชานะ

ทำไมคะมีคนเคยบอกว่าเขาจะใส่เหรอ? ไม่ไม่
ไม่คือมันติดอกติดใจ
บางคนนะครับเขามาทานที่นี่แล้ว
พอวันไหนไม่ได้มาทานมีอาการเหมือนหงุดหงิด

มันอยากกินอะ อยากกินมากเลย

นี่แหละครับพาไปพิสูจน์ความอร่อยกันที่
ร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อลูกชิ้นรสเด็ด
สาขาสามบริเวณถนนพานพร้าว
เขตเทศบาลนครอุดรธานี
เขาชื่อว่าเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อในตำนานเลยนะ
ขายมานานกว่าสี่สิบปีอย่างที่เห็นไหมเห็นไหม

และไม่มีการผสมกัญชานะครับ

น้ำประสานทองนี่ก็คือน้ำตัวบอแรก

ลูกชิ้นมันจะเด้งดึงเด้งดึงอย่างกับลูกปิงปองเลย อะไม่ได้ใส่ลงไปนะครับแล้วก็กัญชาเขาก็ไม่ใส่ด้วยแต่มีอยู่หลังร้านฮะ อ๋อ เออ ไม่มีคุณ มีไม่ได้ค่ะ แซวเล่นแซวเล่นแซวเล่นเอ้าร้านนี้อร่อยสุดๆเลยนะฮะ
แต่ว่าด้วยเหตุอันใดนั้นทำไมถึงต้องติดป้ายไว้แบบนี้เลย
ว่าไม่ใส่กัญชาไปลองฟังเสียงของเจ้าของร้านมา
ให้คำตอบยืนยันกันอีกครั้งหนึ่งครับ
เป็นก๋วยเตี๋ยวที่ไม่ผสมสารเสพติดนะ ยืนยันการันตีตรงนี้
ยันเขาอร่อยของเขาจริงลูกค้าเขาเลยมากินกันนะ
ไม่ได้เกี่ยวอะไรว่าใส่เสพตรงเสพติดเลย

ถูกต้องครับเมื่อสักครู่ก็คือคุณพัชดากาสกุลเจ้าของร้านนะครับ
เขาบอกว่าเขามีเคล็ดลับของเขา ความอร่อยเนี่ยนะฮะคือ
เพราะว่าถ้าไม่อร่อยจริงไม่ขายมานานถึงสี่สิบปีแบบนี้
ตั้งแต่รุ่นแม่รุ่นพ่อรุ่นคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยาย
คือมีถึง๓สาขาแต่ว่าสาขาที่๑ปิดไปแล้ว
ส่วนสาขาที่สองอยู่ที่จังหวัดขอนแก่นเป็นของคุณป้า
แล้วก็ร้านนี้นะครับก็คือร้านสาขาที่สามของตัวเองเนี่ย
ส่วนมากลูกค้านะครับที่มาเขาจะเป็นขาประจำอยู่แล้ว
เพราะว่าติดใจในรสชาติโอ้โหมาแบบว่ารู้อกรู้ใจ

เหมือนเดิมเอาเส้นเล็กแห้งน้ำข้น

เล็กแห้งแล้วน้ำข้นด้วยเหรอครับ

บางคนบอกเอาเกาเหลาแต่ไม่เอาผัก

เป็นว่าคือเดินไปเนี่ยแม่ค้าเขารู้เลยถ้าเป็นลูกค้าประจำค่ะ

เหมือนเดิมพอเดินมาก็รู้อยู่แล้วว่าอ๋อนี่คนนี้คนนี้คนนี้เขากินแบบนี้นะครับ

สดใหม่ทุกวันต้องเป็นเนื้อเกรดเอเท่านั้นที่จะมาทำเป็นลูกชิ้นของเขานะครับ
แล้วก็เนื้อเปื่อยเนี่ยมันเปื่อยจริง
เพราะว่าตุ๋นเอาไว้นานในกระทะทองเหลืองถึงสามชั่วโมงมันจะไม่เปื่อยได้ยังไง

ใช่แล้วครับแล้วก็สิ่งที่เป็นสัญลักษณ์ของร้านนี้นะครับคุณผู้ชมครับ
นั่นก็คือพริกน้ำส้ม พริก น้ำส้ม ที่แบบว่าเป็นสีเขียวสดน่าทานมากคือเหยาะๆลงไปแล้วมันจะได้รสชาติเปรี้ยวหวานมันเค็มที่มันครบรส จริงยัง ไงคะ คือ
ปกติแล้วก๋วยเตี๋ยวเนื้อต้องทานกับพริกน้ำส้มใช่ไหม
ถูกต้องมันจะได้รสชาติ
เขาทำเป็นสีเขียวเพราะว่ามันทำมาจากพริกขี้หนูสวนสีเขียว

แล้วกินกับเนื้อเปื่อยเนื้อตุ๋นนะอร่อย

ลองทานกันดูนะครับคุณผู้ ชมครับร้านนี้แนะนำจริงๆอร่อยอร่อยขายมานานถึงสี่สิบปีที่ จังหวัดอุดรธานีครับค่ะ อืม
ร้านนี้เนี่ยอ ยู่ได้ด้วยความอร่อยนะ จากฝีมือจริงๆเลยไม่ได้มีส่วนผสมอะไรที่เป็นสารเสพติดหรืออันตราย ใดๆนะคะลองไปทานกันดูได้นะ ค่ะ อืม ค่ะ